กลับมาอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ ไปดูเหตุอาชญากรรมที่จังหวัดสงขลาครับ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจเนี่ยนะคะกำลังรวบรวมหลักฐานขอศาลออกหมายจับลูกจ้างรายนี้ค่ะ
ที่พาญาติเนี่ยบุกไปยิงสามีภรรยาผู้รับเหมาทำเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเช่า
โดยมุ่งเน้นไปที่ปมสังหารว่าขัดแย้งเรื่องของการจำนำรถยนต์ค่ะคุณผู้ชม
เรื่องนี้เป็นมายังไงนะคะสำหรับเหตุการณ์บุกยิงในอาชวีชนสาคล
เสียชีวิตในบ้านเช่าที่จังหวัดสงขลาเป็นการยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดซุปเปอร์ค่ะ
กระสุนเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัดเสียชีวิตค่ะ อีกคนนึงเนี่ยได้รับบาดเจ็บ ครับ
ก็คือภรรยานางสาววีรวรรณนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็น
ในห้องนอนที่ตำรวจไปเนี่ยนะคะมีร่องรอยต่อสู้ข้าวของกระจัดกระจาย
ซึ่งผู้ตายกับภรรยาเนี่ยเป็นผู้รับเหมาทำเฟอร์นิเจอร์บ้าน
แล้วก็เพิ่งมาเช่าอยู่ได้สามเดือนนะคะผู้อำกับสพบังกล่ำ
บอกว่ารู้ตัวแล้วค่ะว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
กำลังร่วมรวบรวมพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับ
คาดว่าจะออกหมายจับชุดแรกสามคนค่ะข้อหาก็จะต่างกันไป
ฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าบุกรุกและใช้กำลังประทุษร้ายนะ
เพราะพฤติกรรมแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มนี้เนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกัน
คือนายยะโกฟนิหมานนะคะอายุ สามสิบ ปี คนนี้เป็นคนยิง
แล้วก็เคยเป็นลูกจ้างของผู้ตายส่วนอีกสามคนเป็นพ่อเป็นน้องสาว
แล้วก็เป็นชายวัยรุ่นอีกหนึ่งคนเป็นกลุ่มครอบครัวเลยนะคะ
สาเหตุคาดว่ามาจากเรื่องการจำนำรถกระบะเมื่อห้าปีก่อนค่ะ
ซึ่งนายยะโกฟเอารถกระบะนะคะซึ่งเป็นของญาติทะเบียนพัทธลุง
มาให้ผู้ตายพาไปจำนำแล้วพอจำนำเสร็จรถคันนี้ก็ถูกขายต่อไป
ไม่สามารถที่จะเอารถมาคืนได้รถรถคันนี้สุดท้ายไปโผล่ที่จังหวัดสุราชธานี
ก็เลยมีการนัดมาเคลียร์กันนะคะแต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งที่ตำรวจยังสงสัยก็คือเรื่องประเด็นชู้สาว
เกี่ยวข้องหรือเปล่าเพราะว่าน้องสาวนายยะโกฟเนี่ยมาอยู่ที่บ้านนี้ด้วยนะคะ
ล่าสุดต้นเดือนนายกบกับภรรยาก็มาขออาศัยบ้านนี้อยู่ชั่วคราวแล้วพาไปทำงานด้วยกัน
แต่นายยะโกฟเนี่ยตามประวัติคือทำบ้างไม่ทำบ้างเพราะว่าเขาติดยาเสพติดด้วยนะคะ
เช้าวันเกิดเหตุนะคะมีรายงานบอกว่าผู้ตายกับภรรยาก็ออกไปทำงาน
นายยะโกฟงัดห้องเข้าไปไปลื้อค้นทรัพย์สินพอภรรยากลับมาเจอก็ขอโทษขอโทษแล้วก็กลับไป
ช่วงเย็นกลับมาอีกค่ะมาพร้อมกับญาติญาติเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าต้องการจะคุยเรื่องจำนำรถภรรยาเขาเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยบอกว่าสามีไม่อยู่แต่นายยะโกปไม่เชื่อนะคะ
ถีบประตูบ้านแล้วบุกเข้าไปก็ยื้อกันไปตรงประตูห้องนี่แหละค่ะ
สุดท้ายนายยะโกฟเอาปืนยิงเข้าไปในห้องถูกภรรยา
แล้วก็เปิดประตูเข้าไปได้ตอนนั้นผู้ตายที่อยู่ข้างในเนี่ย
ถือมีดดาบป้องกันตัวแต่ว่านายกบมีปืนค่ะ
ก็ยิงใส่เสร็จแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
พี่สาวผู้ก่อเหตุเล่าบอกว่าเมื่อคืนนี้ก็ไปทวงคืนรถกับผู้ตาย
เพราะที่ผ่านมาห้าปีทุกข์ใจมาตลอดตามหารถให้ไม่ได้
สินที่มีก็ถูกยึดต้องขายเมื่อวานยืนยันไม่รู้นะคะ
ว่าน้องชายเอาปืนไปด้วยเพราะต้องการแค่ไปเอารถกลับมาจริง
แต่ดูจากพฤติกรรมผู้ตายเอามีดแกว่งไปมาเธอบอกว่าก็กลัวเหมือนกัน
ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานเลยใช่ไหมถึงนู้บ้านก็บอกประกาศขายเหลวความแต่เอาเบียร์เสียขาดอดอกกันแต่ว่าอีกค่ายตอนนี้ก็ไม่มีเบียร์ซื้อใช่ไหมไม่มีใครซื้อตึงหัวก็บอกขายยกโคกเหลวความแต่เอามาเสียให้ก่อน แต่พอเอิญมาโคงว่ามาพอไปนึ่งเนียนคือแค่อีภาพเอารถนี่มันมาเกิด
และพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พาปืนในที่สาธารณะและยิงปืนในที่สาธารณะ
ส่วนพ่อกับน้องสาว ถูกออกหมายจับด้วยนะคะครับ
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการติดตามตัวค่ะ